ถามคุณอนุทินหน่อย คุณอนุทินน่ะเขาบอกว่าจริงๆเขาไม่เห็นด้วยนะกับการที่จะมาแก้ สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สว อ้าวเหรอ
เพราะในมุมคุณอนุทินเขามองว่าไงเขามองว่าอีกไม่เท่าไหร่อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวสวก็หมดวาระแล้ว
ทำไมไม่รอไปอีกหน่อยอันนี้ตอนที่นักข่าวไปเจาะไมค์สัมภาษณ์คุณอนุทินน่ะนะคะ
คุณอนุทินภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่าการตัดสินใจที่จะเลื่อนการประชุม
เพื่อพิจารณาเรื่องของการแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวออกไป
อันนี้จริงถือเป็นดุลยพินิษฐ์ของอาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภา
แต่ว่าในส่วนของภูมิใจไทยเองก็ยืนยันชัดเจนตั้งแต่แรกเลยนะ
ว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขเพราะมันเสียเวลาก็คิดดูสิกว่าจะแก้ไขเสร็จอะ
ป่านนั้นสวก็ครบวาระพอดี ดังนั้นน่าจะรอให้มีสสรที่มาจากประชาชน
เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขจะดีกว่าไหม
และความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้
ทุกอย่างอยู่ในมือของทางแกนนำจัดตั้งอย่างพรรคเพื่อไทย

ส่วนภูมิใจไทยเองเนี่ยนะได้แจ้งแนวทางแจ้งเงื่อนไขให้กับทางเพื่อไทยทราบไปแล้ว
ยิ่งจบเร็วก็ยิ่งดีค่ะประเทศเราจะได้เดินหน้าต่อ

คุณชูวิทย์เขา ออกมาแฉในช่วงนี้มันเป็นปฏิบัติการล้มนิดเพื่อชุบชีวิตใครหรือเปล่า
วันนี้มองความเห็นตรงนี้ว่ายังไงคะ

ตามมารยาทถ้าสมมุติว่าพรรคอันดับสองเพื่อไทยเองมองแบบเกิดอุบัติเหตุจริงๆไม่สามารถจัดตั้งได้
พรรคอันดับสามอย่างภูมิใจไทยพร้อม รอให้รอ
ให้มันเกิดขึ้นก่อนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
ทุกอย่างก็ยังอยู่ ในมือของพรรคเพื่อไทยที่จะต้อง บริหารจัดการทุกอย่าง

คุณผู้ชมตอนก่อนเลือกตั้งอะ ค่ะ
ที่แต่ละพรรคก็จะส่งตัวแทนไปดีเบต ไปปราศัยเนี่ย ครับ
ค่ะ จำได้ไหมว่าแต่ละพรรคเขาก็ยืนกรานตรงกันนะ
ว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูล
โดยเฉพาะมาตราที่เกี่ยวกับให้อำนาจสวในการโหวตเลือกนายก

แต่ว่าตอนนี้บอกว่าอะไรนะไม่เห็นด้วย

จะหมดวาระมาอีกตั้งสิบเดือน
เดือนตัวเลขกลมคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง
ถ้าสมมุติมีรัฐบาลขึ้นมาเอาเร็วที่สุดภายในเดือนนี้
เดือนสิงหาคมเนี่ย แล้วสมมุติว่ามันไปไม่รอด ค่ะ
มันไปไม่รอดแล้วก็ยุบสภากัน
ยุบสภากันคุณผู้ชม ยุบสภากันในอีก ห้าเดือนหกเดือน
เลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งใหม่เสร็จปั๊บอะ อ่า
ก็มันยังอยู่ในวาระไหมสวก็ยังมีสิทธิ์ไหม เออ ใช่ก็ ยังมี อำนาจอยู่ ก็ยังเลือกนายก อยู่นะ

เพราะกว่าเขาจะหมดวาระจริงคือพฤษภาหกเจ็ดถูกไหม
ครับ ส่วนเมื่อวานนี้ที่ที่ประชุมรัฐสภาหวิดล่ม แม่
ต้องใช้คำว่าหวิดล่มนะสวบอกไม่ใช่ความผิดสวคนเดียว

สวที่พูดเรื่องนี้คือสวสมชายแสวงการ
บอกตอนแรกที่องค์ประชุมน้อยและการประชุมเกือบล่ม

ส่วนกรณีมาตราสองเจ็ดสองสวสมชายยืนยัน
ไม่ว่าจะยื่นมากี่ครั้งก็จะไม่ผ่านให้นะ
เพราะถ้าผ่านเนี่ยก็จะส่งสารให้ตีความ
เพราะมองว่าเหลืออีกสิบเดือนสวก็หมดวาระแล้ว
อันนี้พูดเหมือนคุณอนุทินเลยนะ และการแก้กฎหมาย

ก็ไม่ได้มีใครมองว่าเป็นเรื่องสนุกนะคุณผู้ชม
ส่วนการเลื่อนการประชุมเนี่ยสวสมชาย

ของสนุกที่คุณเล่นไปเรื่อยๆ นะครับเลิกเล่นเป็นเด็ก ครับอืมคิดว่าประเทศไทยมันจะจะจะรอได้ขนาดนั้นไหมถ้าเกิดมันมีหลายขั้นตอน มาดึงเวลาขนาดเนี้ยเออ เออ มันไม่มี มันไม่ มันไม่ มันไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็ก็ เลือกนายกไปสิ วันนี้ก็สวเขาก็พร้อมเลือกนายกเนี่ยก็เดือนถึงสิงหาจะได้นายกอยู่แล้วก็เลือกไปสิ ไอการเล่นเกมแบบนี้มันมันมันไม่เหมาะ ครับอืม

องค์ประชุมน้อยก็ น้อยจริงแหละ ค่ะ
เพราะมีสวหลายคนคิดว่าจะมีการเลื่อนประชุม
แต่พอรู้ว่ายังมีประชุมอยู่นี่ก็เลยรีบมา
ก็เลยทำให้การนับองค์ประชุมล่าช้าไปบ้าง

เนี่ยส่วนการแก้ไขมาตรา
สววันชัยมองว่าการที่พรรคก้าวไกลยังทำแบบนี้
เพราะหวังผลทางการเมืองบางอย่าง
ครับ เหตุที่เขา
เพราะว่าเห็นสวหลายคนแสดงว่าปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ไม่มาโหวตหรืองดออกเสียง
เขาก็เลยเสนอกฎหมายเหมือนกระแทกเข้ามาเท่านั้น
แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะประสานความร่วมมือทุกฝ่าย
ในการแก้ปัญหา ของกฎหมายฉบับนี้จริงๆ
ยังมีเหตุผลที่สวเขาบอกว่าเมื่อวานนี้มากันช้าอีกนะคุณผู้ชม

ฟังสวอีกหนึ่งท่านก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะ
ในส่วนของสวมาประชุมกันเยอะนะ
คือตอนแรกเนี่ยก็มีบางส่วนอาจจะคิดว่า

จะไม่มากันแต่พอรู้รู้ว่าจะมีการพิจารณาการแก้ไขมาตรา
สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็รีบมากันแต่บางส่วนมาสายเพราะอะไร
รู้ไหม รถติดอะพี่เบิร์ต รถติดอะพี่น้ำแข็ง อ่า อ๋อ
ปัญหาการจราจร คือมันเพิ่งติดใช่ไหมประเทศเนี้ย
รถในกรุงเทพมหานครมันเพิ่งติดสองวันนี้แหละ
ก็อาจารย์วันนอยังบอกเลยบอกว่านัดประชุมนัดล่วงหน้า
ไม่แล้วไปคิดได้ยังไงคิดได้ยังไงว่าเขาจะเลื่อนประชุม
ถ้าเขายังไม่ประกาศคุณก็มาประชุมก่อนสิ
แล้วก็มาเลื่อนหน้างานครูก็ค่อยกลับบ้านอืมเออ
เหมือนเราสามคนเรามาอ่านข่าว อ่า

เราบอกพี่บุ๊คพี่บุ๊คหัวหน้าเรา
พี่บุ๊คขอโทษนะรถติดอะ เออ
คำถามคือเป็นความผิดของรถติด
หรือปัญหาหรือเป็นความผิดเรา เอาดอมดอมไม่รู้เหรอ
ว่าเนี่ยเข้ารายการวันนี้อยู่แล้วกี่โมงดอมไม่รู้เหรอ
ก็รู้ครับแต่รถมันติดไงพี่บุ๊ค นี่ไง
แหละคุณผู้ชมแล้วก็สวจตุรงค์ยังบอกนะว่าสาเหตุที่สภาล่มส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากสว
เพราะสวเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้สภาเดินต่อไปได้นะ ฮะ
เช่นเดียวกับสวอมรนินเปรมครับบอกว่าสวก็เหลือวาระโหวตนายกอีกเพียงแค่สิบเดือน
ไม่มีเหตุผลต้องรีบแก้กฎหมายอะไรซึ่งตอนนี้ไม่ได้เน้นเรื่องประชาธิป
ตอนนี้ไม่ได้เน้นเรื่องประชาธิปไตยแต่ต้องเอาบ้านเมืองไว้ก่อน
นี่ความเห็นของสวครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรมาคอมเมนต์กันหน่อยครับ
แต่ละอย่างไม่ได้เน้นเรื่องประชาธิปไตย ค่ะ